ทีนี้ค่ะทางรัฐบาลจะทำยังไงกันดี
ก็ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ก็เพิ่มสูงขึ้น
แต่เราก็จะเปิดประเทศอยู่เนี่ยค่ะ
โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพ ติดเชื้อ เยอะ ก็เมื่อเมื่อวานที่ ได้ไป

เสนอให้ล็อกดาวน์กรุงเทพนะคะ คุณหมอบอกนะ

อนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะบอกว่า
มีอาจารย์เสนอคุณหมอเสนออย่างนี้ค่ะ

เดี๋ยวก็จะต้องมีมาตรการที่มันเหมาะสมกับสถานการณ์แหละ
ก็ได้มีการคุยกับผู้ว่ากอทมแล้วด้วยนะคะ
ก็จะมีการสนับสนุนดูแลซึ่งกันและกันในส่วนของกรุงเทพ

สถานที่ก็คืออย่างเช่นโรงพยาบาลบุษราคำ
รองรับผู้ป่วยอาการสีเหลืองก็แบ่งเบาพื้นที่กรุงเทพได้เยอะ
จะหาสถานที่เพิ่มที่มันเหมาะสมอาจจะเป็นสถานีกลางบางซื่อ
แล้วก็จะมีการคุยกับทางประธานเมืองทองธานี
ขอใช้โรงพยาบาลบุษราคำต่ออีกสักสองสามเดือนนี่นะคะ
ซึ่งก็บอกว่าตอนนี้การระบาดส่วนใหญ่มันคือกรุงเทพปริมณฑลจริงนั่นแหละ
แล้วก็มีอีก สองสาม จังหวัดที่ติดเชื้อกันเยอะ
ดังนั้นเนี่ยการบริหารจัดการก็ต้องสนับสนุนช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ
โดยการ ที่จะ backup ซึ่ง กันและกัน ก็ เรื่องของระบบสาธารณสุขเนี่ย ท่านรัฐมนตรีอนุทินบอกว่า
ยังสามารถบริหารจัดการได้ ระบบสาธารณสุขไม่มีวันล่มสลาย
บอกแบบนี้ค่ะตอนนี้ก็พยายามแก้ไขปัญหากันอยู่
พยายามลดจำนวนผู้ติดเชื้อให้มันน้อยลง
ขอความร่วมมือผู้ว่าราชการจังหวัดต่างควบคุมพวกคลัสเตอร์ค่ะ

ส่วนเรื่องเปิดประเทศ ก็เตรียมความพร้อมกันอยู่นะคะ
ถ้าพร้อมแล้วก็จะมีการประชุมหารือกันอีกครั้งนะคะ
ก็จะนำเสนอด้านสาธารณสุขด้านความมั่นคงเศรษฐกิจการท่องเที่ยว
คือจะพิจารณาคือตั้งเป้าเอาไว้จะเปิดใช่ไหมคะ

ว่ายังมันได้หรือไม่ได้ยังไงก็ต้องรอประเมินสถานการณ์กันก่อนค่ะ
รับฟังทุกอย่าง แล้วก็ไปประเมิน
เรามี คณะทำงานมีคณะกรรมการแล้วก็ยังมีสบค.
แต่ว่าความเห็นที่มีคุณค่าจากอาจารย์แพทย์ทั้งหลายเนี่ย

แล้วต้องฟังเสร็จแล้วต้องไปคิดแล้วก็พิจารณาดูด้วยว่ามีความ
เหมาะสมกับสถานการณ์อย่างไร แล้วก็ดำเนินการตามความเหมาะสมนะครับ อ่า ก็สู้กันต่อไป นะวันนี้อย.ใช่ นะคะ ก็รับรองไฟเซอร์แล้วนี่ ก็รอการฉีดวัคซีนกันเพิ่มเติมกันด้วย